ทรงเกียรตินะครับ ผมก็รับฟังมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เช้าวันนี้
ก็มีคำพูดหลายอย่างซึ่ง
ก่อนยึดอำนาจนะครับยึดบอกว่ามีสวนยางมีความสุข
เกษตรกรมีความสุขนะครับมีเงินเท่านู้นเท่านี้
เป็นแสนแสนล้านมีอาชีพที่เพียงพอ
ถ้าไม่มีการทุจริตนะครับในช่วงที่ผ่านมานะ
ผมว่าเขาจะได้เงินมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ
นี่คือข้อเท็จจริงผมพูดได้แค่นี้นะครับ
เรื่องภาคการผลิตเกษตรทั้งหมดวันนี้เราต้องปรับเปลี่ยนกันอย่างไรบ้าง
ท่านเคยคิดตรงนี้บ้างไหมครับ มีอะไรที่ใหม่ใหม่บ้าง
นอกจากใช้เงินใช้เงินกันอยู่แบบนี้นะครับนะ
เราต้องทำให้เขาเข้มแข็งทำให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนการปลูกพืชได้
วิวัฒนาการเรื่องต้นทุนการผลิตเรื่องอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
แล้วท่าน ก็คงทราบดีนะครับว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการจัดการตรงนี้เลย
นะต่างคนต่างทำต่างคนต่างช่วยตัวเองกันมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็เอาเงินงบประมาณภาครัฐลงไปอุดหนุน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ
อันนี้ในส่วนนี้ของกระทรวงเกษตรก็คงจะชี้แจงเพิ่มเติมให้ผมได้นะครับกระทรวงคลังด้วย
เราใช้งบประมาณภาครัฐไปดูแลภาคการเกษตรเยอะมากนะครับ เยอะกว่าประเภทอื่นๆด้วยซ้ำไปนะครับ
ในหลายมาตรการด้วยกัน เรื่องของชาวประมงนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนถ้าฟังดูก็เหมือนกับเอ่อ
เป็นห่วงบรรยายเขาแต่ท่านต้องคำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติของเราในทะเลด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตามมาตรการต่างที่ออกไปมันก็มีความจำเป็นนะครับ
เพราะเราก็จำเป็นต้องพึ่งพาตลาดโลกด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรไม่ถูกต้องนะครับก็ขอให้ทำให้ถูกต้องนะครับ
ต้องยอมรับว่ามันมีการทำไม่ถูกกฎหมายอยู่เยอะ
ทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจำนวนมากนะครับ
ถ้าท่านบอกจะเอารายได้อย่างเดียว แล้วท่านจะ
ถ้ามันมีความเสียหายในอนาคตแล้วท่านจะรับผิดชอบไหวไหมครับ
ความเสียหายมันมาจากอะไรถ้าถูกกฎหมายใครจะไปทำอะไรเขาได้นะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของการเกษตรเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ
จะเห็นได้ว่าพืชหกพืชหลักหกชนิด นะครับ
วันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วตลาดมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วตลาดโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
หลายท่านบอกราคายามันควรจะไปร้อยยี่สิบบาท

ผมถามแล้วท่านจะไปขายใครครับราคาที่ว่านี้
แล้วก็มีการประกันราคาข้าวให้ตามที่เรามีงบประมาณวงเงินมาตรายี่สิบแปดอยู่นะครับ
เกือบเต็มจำนวนแล้วในขณะนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นราคาข้าวไม่ใช่ราคาที่เราตั้งได้เองนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ตั้งตามกฎิกาสากลของเขาเพราะเรามีการส่งออกนะครับ
ไม่งั้นถ้าเราปลูกเยอะแล้วเราขายราคาที่เราต้องการเยอะ
แล้วใครจะซื้อท่านครับลงสีเขาซื้อไหม
แล้วซื้อไปแล้วเขาจะไปขายใครได้
เขาจะสามารถไปแข่งขันดำราคาสู้กับต่างประเทศได้ไหม

ต้นทางกลางทางและปลายทางนะครับ

ท่านไม่เข้าใจได้อย่างไรนะครับว่าเราใช้ประโยชน์อะไรไปแล้วบ้าง
ท่านต้องการจะไปตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้น

ท่านไม่เคยรู้เรื่องระเบียบเลยหรือไงนะครับ
ท่านก็เคยเป็นรัฐบาลกันมาก่อนแล้วทั้งสิ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องระบบระเบียบกฎหมายรับรองเงินหลวงเนี่ยไม่มีตกน้ำ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้วนะครับมีปัญหาก็
ก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษกันมากันแล้วกันนะ เรื่องวัคซีนเนี่ย
จริงแล้วเราก็เตรียมการมาตั้งแต่ต้นปีหกสามนะครับ
แต่ขณะนั้นการวิจัยการพัฒนาวัคซีนก็ยังไม่มีผลสำลิดชัดเจนนะครับ
จนกระทั่งมีความชัดเจนเกิดขึ้นมีการรับรองโดยครู
เราก็ทยอยบริการจัดหามานะครับมันไม่ใช่สินค้าตามท้องตลาดทั่วไป
เป็นสินค้าฉุกเฉินนะครับวันนี้เราก็ปลดล็อกไปหลายอย่างด้วยกัน
เห็นได้ว่าก็มีหลายยี่ห้อที่เข้ามาในขณะนี้นะครับแล้วขึ้นอยู่กับผู้ขายด้วย
ขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางเขาด้วย ถ้าพูดกันลอยลอยเนี่ย
บางทีเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันว่ามันง่ายแล้วทำไมไม่ทำ
ถ้ามันง่ายจริงทำไมผมจะไม่ทำใช่ไหมสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้
ทำไมผมจะไม่ทำนะเพราะเป็นความเสียหาย
การสูญเสียชีวิตของประชาชนแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่
ผมจะมีความสุขได้เลยนะครับผมพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
ในส่วนของมาตรการต่างเหล่านี้นะครับ
เรื่องกลับบ้านก็หลายคนก็เมื่อเช้าก็พูดไปว่า
ทุกคนต้องเหลือตัวเองท่านไม่ดูหรอกครับ
ตอนแรกแรกมันก็มีปัญหาอยู่ตอนหลังเราก็จัดรูปแบบในการ
เดินทางให้กับเขาเพราะว่าปล่อยไปอิสระเสรีมันก็ไม่ได้
นะครับ ก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามไปอยู่ในโฮมไอโซเล
ไปอยู่ Community Isolation นะครับโรงพยาบาลสนามแล้วก็มีการปรับปรุง
วันนี้สถิติทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้น
ทุกอย่างมันมีปัญหาต้องแก้เสมอถ้าเกิดเป็นการทำงานให้คนจำนวนมาก
ในขณะนี้นะครับเราทำงานเพื่อคนหลายสิบล้านคนนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าท่านอยากจะเป็นนายมตรีท่านก็ผมก็อวยพรให้ท่านสม
สมหวังกันนะครับในการเลือกตั้งคราวหน้ากันแล้วกันนะ
ก็ไว้ท่านเป็นรัฐบาลแล้วก็หาเงินมากันแล้วกันอย่างที่ท่านว่า
จะใช้เงินไงของท่านก็ได้แต่ท่านก็ระวังนะครับ
อาจจะไม่อยู่ในประเทศเหมือนบางคนที่ผ่านมานะครับ
ในเรื่องของ เงินสมทบเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับ
วันนี้ผมก็ดูแลองค์กรส่วนท้องถิ่นวันนี้งบประมาณก็จำเป็นต้องใช้งบประมาณ
ทุกกลุ่มนะครับจากทุกที่จากทุกแหล่ง
ในส่วนใดก็ตามที่ไม่เพียงพอเราก็จะหางบกลางไปเพิ่มเติมให้นะครับ
แต่จะอยู่ดีจะจ่ายไปโดยตรงมันทั้งหมดมันคงเป็นไปไม่ได้
วันนี้ก็จ่ายสมทบไปเยอะแล้วพอสมควรนะครับในอัตราส่วนที่เหมาะสม
เอาไว้เรามีเงินเยอะกว่านี้มันก็คงจะทำได้มากกว่านี้นะครับ
คือถ้าค้านทุกอันมันก็ไปไม่ได้ทั้งหมดนะครับผมว่านะ
อันนี้ก็เป็นการกล่าวในข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าท่านก็กล่าวมา
ท่านก็ลองฟังผมกล่าวบ้างอย่าโกรธผมก็แล้วกันนะ
ผมก็ไม่เคยโกรธท่านอะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ
ซึ่งท่านก็พูดกันมาหลายวันแล้วสองวันแล้วที่ผ่านมา
บางทีข้อมูลก็ไม่ตรงกันบ้างนะหรือบางทีก็ไม่เข้าใจ
แกล้งไม่เข้าใจก็แล้วแต่นะครับผมก็จำเป็นต้องทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
โควิดสิบเก้านั้นเป็นวิกฤตระดับโลกทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว
ไม่ใช่เกิดจากประเทศไทยประเทศเดียวจำตรงนี้ไว้บ้างนะครับ
รอบบ้านก็มีภูมิภาคอื่นก็มีอนุภูมิภาคก็มีอาเซียนยุโรป
ตะวันตกหมดทุกประเทศทั้งโลกไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ
สถิติการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ปัจจุบันนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลก
สูงกว่า สองร้อยสิบหก ล้านคน นะครับ สี่เท่า ห้า สามเท่าหรือสี่เท่าของประเทศไทย
นะครับถ้าคูณตัวเลขเจ็ดสิบล้านคนของเราโดยประมาณนะครับ
มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สี่จุดห้า ล้านคน น่ากลัวไหมครับตัวเลขนะ
เพราะฉะนั้นมันมีความผูกพันสัมพันธ์กันไปหมดไม่ว่าจากการท่องเที่ยวการเดินทาง
การบินการเดินทางทั้งหมดมีปัญหาหมดจากสถานการณ์โควิด
ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่เจอสถานการณ์นี้มาก่อน
นะครับแต่เราก็พยายามทำอย่างเต็มที่ตามมาตรการที่ทยอยมาเป็นระยะระยะ
นะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะช้าอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่ง่ายนักหรอกครับ
การทำงานอย่างเป็นระบบการทำงานที่ให้มันถูกต้อง
ในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณต่างต่างเหล่านี้นะครับมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
นะสาธารณสุขมาตรการต่างต่างก็ตามเป็นมาตรการที่
เขาเสนอมานะครับเป็นมาตรการของหมอ หลายสิบคนนะครับ
อาจจะเป็นร้อยคนด้วยซ้ำไปกว่าจะขึ้นมาได้ที่จะให้รัฐบาล
กำหนดมาตรการผมต้องฟังฝ่ายสาธารณสุข
ผมไม่สั่งเองไม่ได้ ผมจะปลดตรงนั้นปล่อยตรงนี้
ผมก็ต้องฟังหมอฟังแพทย์นะครับเพราะเขาเป็นคนเหน็ดเหนื่อย
เขาเป็นคนอยู่หน้างานนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการจำกัดการเคลื่อนที่
เว้นระยะห่างทางสังคม ท่านช่วยตรงนี้นะครับ
ว่าขอให้ทุกคนช่วยกันระมัดระวังนะครับ
อยู่บ้านถ้าออกนอกบ้านก็ถ้าจำเป็นก็ออกไป
อย่างนี้บ้างสิครับเคยไม่ได้ลด แม้งั้นก็มี
ผลกระทบกับมาตรการทุกอันนั่นแหละการจำกัดกิจกรรมทางสังคม
มันเจอกันทั้งโลกอะนะทั้งโลก อย่าลืมว่ามัน
ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวอยู่ในโลกใบนี้นะครับ
โครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิด สิบเก้า นั้น
เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทย
ตั้งแต่นานมาแล้วล่ะพึ่งพาการท่องเที่ยวและบริการ
โดยเฉพาะจากต่างประเทศนะครับท่านก็มีการพูดไปแล้ว
ว่าต้องการนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากกว่าปริมาณ
โครงสร้างต่างก็มีการปรับหลายอย่างแล้วนะครับ

ทุกประเทศก็เจอสถานการณ์เดียวกันนี้หมดนะครับ
แต่ก่อนหน้านั้นภาคการท่องเที่ยวนั้นถือว่าเป็นพระเอกของเรา

มีการจ้างงาน แปดจุดสาม ล้านตำแหน่ง
มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเกือบ สี่สิบ ล้านคน

ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์มีการสร้างงานสร้างรายได้สร้างกิจการเกี่ยวข้อง

แต่เมื่อมีสาการโควิดขึ้นมา
มันส่งผลลบอย่างรุนแรงนะครับต่อการท่องเที่ยวของไทย
นักท่องเที่ยวลดลงเหลือประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านคน

แล้วก็คาดว่าจะลดลงต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคนในปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นผลจากมาตรการต่างๆ ที่ออกมาเพื่อจะต้องหยุดยั้ง
จำกัดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดสิบเก้านะครับ
ในประเทศและต่างมาจากต่างประเทศนะครับ
เราก็มีการทยอยดำเนินการมาตามลำดับ
นั่นคือการเตรียมการเตรียมความพร้อมนะ
หลายประเทศก็เอาตัวเราเอาของเราไปเป็นเยี่ยงอย่าง
เป็นตัวอย่างว่าถ้าเราทำสำเร็จเขาก็น่าจะสำเร็จบ้างด้วย
ข้อสำคัญอย่าให้มีคนไป ทำให้มันแพร่เชื้อในภูเก็ตของผมเลย

ประชาชนเขาเขาเดือดร้อนนะ
ก็มีการเคลื่อนไหวมีการไปชุมนุมมีต่างไปที่ภูเก็ต
เหมือนกับไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ

ผมก็ไม่รู้จิตใจท่านทำด้วยอะไรกันเหมือนกันนะครับ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับด้านสาธารณสุขนำหน้าเศรษฐกิจนะครับ

่งเน้นไปที่ด้านสาธารณสุขอย่างเต็มที่
แต่เราก็ตามเมื่อเทียบกับต่างประเทศและค่าเฉลี่ยของโลก

ซึ่งอันนี้เป็นไปตามธรรมชาตินะของเศรษฐกิจโลกในปัจจุบัน
เศรษฐกิจโลกภูมิภาคอนุภูมิภาคนะครับ ถ้าเรามองเปรียบเทียบว่า
ประเทศไทยบริหารสถานการณ์โควิดได้ดีหรือไม่ดีอย่างไร
นะครับลองเทียบดูแล้วกันนะต้องเอาตัวเลขเหล่านี้มาดูด้วยนะครับ
ถ้าบอกว่าคนตายเท่านี้คนเจ็บเท่านั้น รายวันเท่านั้น
เยอะนะเจ็บหรือตายเนี่ยแต่ผมก็ไม่พอใจอะ
เพราะตายคนเดียวผมก็ผมก็เสียใจใช่ไหมผมก็อาจจะต้องขอโทษ
ว่าผมทำให้เขาตายหรือเปล่า มันก็ตายเพราะโควิดอะนะ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องช่วยกันสิครับช่วยกันเป็นกำลัง
ช่วยกันสร้างความศรัทธาให้ทุกคนปฏิบัติตามระเบียบไม่ใช่
ท่านไม่มองในอีกมุมหนึ่งหรอกครับถ้าท่านไปเตือนเขา
การจำกัดการแพร่ระบาดมันจะทำได้ได้จริงไหม นะครับ
เพราะทุกคนก็เดินทางได้เองหมดนะวันนี้ก็มีการฝ่าฝืนมากมาย
ผมไม่ต้องการจะไปลงโทษอะไรเขาเลย อัตราการติดเชื้อ
ประชากรต้องต้องคิดคำว่าประชากรของเรานะครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
เร็วนี้ประเทศไทยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
มีอัตราผู้ติดเชื้อต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่ สองจุดเก้าเจ็ด ของประชากร
นี่คือขีดความสามารถในการสบายของเราซึ่งพัฒนาในเรื่องของโควิด
เดิมเนี่ยมันไม่มีโควิด เราได้เป็นอันดับหกของโลกนะ
รักษาพยาบาลโรคทั่วไปคนต่างชาติคนต่างประเทศมาเป็นจำนวนมาก
เชื่อมั่นในหมอพยาบาลแต่วันนี้โควิด ไม่มีใครที่จะ ไว้ใจซึ่งกันและกันได้เลย
นะเพราะมันโรคที่มันอุบัติใหม่นะครับและจะต้องอยู่กับมันกับเราอีกนานหรือไม่
ก็ยังไม่ทราบ ผมก็เตรียมการไประยะไปนะครับ
ต่อไปไปดูอัตราการเสียชีวิต เมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาคมประเทศไทยมีค่าเฉลี่ย
ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ซึ่งมีอัตราผู้ป่วยเสียชีวิตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่ สองจุด
แต่ผมย้ำนะครับตายคนเดียวผมก็ไม่มีความสุขนะแต่นี่คือตัวเลขที่มันเกิดขึ้น
เป็นข้อเท็จจริง นะครับอยู่ที่เราจะร่วมมือกันได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ
การติดเชื้อต่างต่างก็ตาม แน่นอนครับรัฐบาลนี้ผมก็มุ่งหวังจะทำให้ดีกว่านี้
ทำให้ดีที่สุด การสูญเสียประชาชนแม้แต่เพียงคนเดียว
ผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรือใครอยากให้เกิดขึ้นไม่รู้
เพื่อจะเอา มามา อะไรล่ะมากล่าวในสภาเนี่ยจนทำให้ระบบสาธารณสุขเขาเสียหาย
แพทย์พยาบาลเขาลำบากเท่าไหร่นะท่านก็ลำบากผมก็รู้ประชาชนก็ลำบาก
และแพทย์พยาบาลเขาไม่เหนื่อยเขาไม่ลำบากหรอกครับ
เขาลำบากกว่าด้วยซ้ำไปนะทุกคนก็ต้องอดทนต้องอยู่กันไปให้ได้
มาตรการของรัฐที่ออกมามันก็ต้องเฉลี่ยแบ่งปันกันไป
มากบ้างน้อยบ้าง ทุกครั้งที่มีมาตรการ
ลักษณะที่เป็นการห้ามเป็นการต่างๆมันก็มีมาตรการตามมาหนึ่งเดือนสามเดือนสองเดือน
นี่เดี๋ยวเขาทำต่ออีกนะฮะก็ต้องให้เพื่อให้ดำรงชีพอยู่ได้นะ
แต่ไม่ใช่เพื่อจะเอาเงินนี้ไปใช้อย่างปกติเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
นะครับนั่นคือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงในช่วงนี้ไปก่อน
อะไรที่สามารถปรับปรุงตัวเองได้วันนี้ก็มีหลายคนที่พัฒนาตัวเอง
สู่การค้าออนไลน์การค้าที่ส่งถึงบ้านต่างเหล่านี้มีดีเกิดขึ้นตั้งเยอะนะครับ
ถ้านั่งอยู่เฉยมันคงไม่ได้อะไรดีขึ้นมาก็รอรับเงินซึ่งบอกว่าน้อย
แต่ทำยังไงได้ล่ะครับผมดูแลคนทั้งสามสิบกว่าล้าน
ที่ต้องจ่ายเงินไปในขณะนี้ สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน หลายมาตรการมาด้วยกันนะครับ
ในเรื่องของการแก้ปัญหานี้รัฐบาลก็ได้ใช้นโยบายการเงินการคลังขนาดใหญ่
มาเยียวยารักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับหลายอย่างด้วยกัน
โดยเฉพาะยิ่งโครงสร้างเศรษฐกิจไทยนั้นจากการที่เราพึ่งพาการท่องเที่ยวเราได้รับผลกระทบมากขึ้นมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะเร่งเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่มันดับไปนะไม่ว่า
จะเป็นการบริโภคการลงทุนภาคเอกชนการส่งออกนำเข้า มันก็เหลือแต่เพียงการใช้จ่ายภาครัฐนี่แหละครับ
ที่จะช่วยประคับประคองไม่ให้เศรษฐกิจหดตัวอย่างรุนแรง
เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเงินช่วงนี้ต้องมีความระวังอย่างที่สุดนะครับ
ทำไงโครงสร้างตรงนั้นมันไม่ถูกพังทลายไป
อุตสาหกรรมการจ้างงานมันก็มีมาตรการ
มาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบนะ
ในการที่จะลดการไม่ลดไม่ไม่ลดการจ้างงานจนมากเกินไป
มีการจ่ายคนละครึ่งสมทบซึ่งกันและกัน
ทำไมผมจะไม่ทำครับวันนี้เดี๋ยวในเรื่องของ
แรงงานเดี๋ยวรัฐมนตรีแรงงานคงจะชี้แจงนะครับว่ามันมันมันว่างงานเท่าไหร่แล้วเราแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจของเราลองฟังองค์กรระหว่างประเทศนะครับสององค์กรท่านรู้จักหรือไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับที่
มีความน่าเชื่อถือระดับโลก ก็คือหนึ่งรายงานตามติดเศรษฐกิจไทย ฉบับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของธนาคารโลกหรือ World Bank กับสองรายงานของ Fiscal Monitor ฉบับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม
ประกอบว่ารัฐบาลได้ทำงานด้านด้านนี้มาอย่างไรนะครับ ธนาคารโลกได้ระบุว่าการระบาดหลายระลอกของโควิด
สิบเก้า ในประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ในช่วงครึ่งแรกของปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็ได้ในเรื่องของความต้องการสินค้าและการบริการของตลาดโลกที่เริ่ม
ฟื้นตัว พร้อมกับมาตรการการช่วยเหลือทางการคลังขนาดใหญ่ของไทย ที่ท่านว่าไม่ได้
ผล นะมาช่วยไว้ทั้งมาตรการให้เงินเยียวยาประชาชนกลุ่มต่างๆ
โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างๆมาตรการเหล่านี้จะช่วยประคับประคองอุปสงค์ของ
ขนาดที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์
และมีความโดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่น
ที่ท่านว่ามันก็ยังน้อยอยู่นะเพราะความเดือดร้อนมันมากไง
แต่เทียบดูแล้วเนี่ยประเทศหนึ่ง ศูนย์จุดแปด
เราช่วยมาในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
เพิ่มขึ้นถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะจากเงินกู้เงินงบกลาง
เงินกู้ทั้งสองครั้งอะไรมาเขาชมเรามาอย่างนี้
ก็ฟังเขาบ้างสิครับนะคิดเองพูดเองอยู่อย่างเดียว
มันก็มันก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ
การที่รัฐบาลจัดสรรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือครัวเรือนกลุ่มเปราะบาง
ลองไปถามดูนะครับคนที่มาพูดกับท่านว่าอยู่ไม่ได้ไม่ได้
มีใครไปอะไรไปเรียกก๊อกหรือเปล่า
ก็จ่ายเงินตรงเข้าบัญชี เคยทำอย่างนี้ไหม
นี่ถือว่าเราต้องแก้ปัญหาในเรื่องของการทุจริตไปอีกด้วย
รัฐบาลได้มีการเร่งและการเบิกจ่ายให้เร็วขึ้น
ก็ทำให้ผลกระทบที่เกิดจากภาวะเศรษฐกิจชะงักงัน
อย่างกระทันหันจากผลกระทบโควิดสิบเก้า
ในส่วนการจ้างงานนะครับการหารายได้และความยากจน
แน่นอนครับคนที่มีความยากจนแต่เราไปดูสถิติความยากจน
ที่เรามองกันอยู่ปัจจุบันว่าเราจนจนจนจน
จากสถิติของการที่มีประชาชนที่มีรายได้พ้นระดับการยากจน
มันมีตัวเลขอยู่นะครับว่าเท่าไหร่แต่ยังไงก็ยังเหลืออยู่แหละ
ทำยังไงข้างล่างจะขึ้นพ้นเส้นความยากจนนี้ขึ้นมาให้ได้
นะครับก็คือการแก้ปัญหาความยากจนเป็นรายครัวเรือน
รัฐบาลกำลังเดินหน้าอย่างนี้อยู่ จะเข้าไปหาเข้าไปคุยเข้าไป
หาแนวทางในการช่วยเหลือเป็นครัวเรือน อันนี้กระทรวงมหาดไทยกำลังเร่งเหมือนกัน
เรื่องนี้อยู่โดยแนวทางมาจากต่างประเทศนะครับเหมือนเหมือนกัน
แต่เงินเราอาจจะได้มากไปเท่าเขาแต่วิธีการคือต้องสั่งสอนให้ความรู้แนะนำ
หาอะไรที่มันเป็นศักยภาพของเขาให้เจอนะ เราต้องคิดสลับซับซ้อนแบบนี้นะ
ไม่ใช่เออมีเงินเท่าไหร่ให้ไปให้ไปให้ไปให้เพียงพอมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
วันหน้าน่ะนะไม่งั้นไอ้หนี้ฐานะมันก็จะเพิ่มขึ้น
เพิ่มสูงขึ้นชั่วคราว แต่ก็จะไม่ส่งผลกระทบความยั่งยืนทางการคลังระยะปานกลาง
นะครับปานกลางคือสามปีขึ้นไปนะครับยิ่งกว่านั้นหนี้สาธารณะของเราส่วนใหญ่เป็น
ที่เป็นเงินตราภายในประเทศ และสภาพคล่องภายในประเทศก็มีอยู่เพียง
เพียงพอที่รัฐบาลกู้นะครับถ้าจำเป็น และหนี้ที่ก่อใหม่ก็มีการอายุการ
ถ่ถอนที่ค่อนข้างนาน ปัจจัยต่างๆนี้จะช่วยบรรเทาความเสี่ยงของ
ฐานะการเงินการคลังของประเทศไทย ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อวานเราอยู่ระดับ
สาม สาม บี บวกนะครับแล้วไม่ได้เคยถูกลดมาเลยนะ
เราอยู่ระดับนี้มาโดยตลอดนะครับในช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงช่วง
โควิดนี้ด้วย ในส่วนรายงานของ Fiscal Monitor ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ
มีการเก็บสถิติตัวเลขทางการคลัง แบ่งตามลักษณะเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ
กลุ่มประเทศผู้นำทางเศรษฐกิจ กลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่
กลุ่มประเทศเศรษฐกิจรายได้ต่ำซึ่งประเทศไทยนั้นอยู่ในกลุ่มประเทศ
เศรษฐกิจเกิดใหม่ รู้ไหมครับ เอางี้มาพิจารณากันบ้าง
เราอยู่ตรงไหนของโลกนะ แผนที่โลกสีต่างๆนั้นแสดงให้เห็นถึงขนาดของ
มาตรการด้านการคลังของประเทศต่างที่ออกมารับมือ กับผลกระทบโควิด
สิบเก้า เมื่อเทียบกับ จี ดี พี โดยสีเขียว แก่นั้นมีการใช้มาตรการการคลังในการ
ช่วยเหลือประชาชนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ อันนี้สีเขียวแก่นะครับ
สีเขียว เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สีเขียวอ่อน ห้าถึงเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
สีเหลือง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สีแดงต่ำกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
นั่นคือภาพรวมที่มองภาพของประเทศไทยนะครับของโลกด้วยนะครับดูไว้ด้วยกันนะครับ
นี่คือมาตรการของประเทศต่างที่ออกมานะครับ
หากเทียบกับกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ก็คือประเทศไทยนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงภาพของโลก
จะพบว่าไทยใช้นโยบายทางการคลังในการแก้ไขปัญหาโควิดสิบเก้า
ขนาดใหญ่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ ของ จี ดี พี
ใช้นโยบายการเงินการคลัง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อินโดนีเซีย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
การระบาดโควิด สิบเก้า อยู่ในระดับเดียวกันกับกลุ่มประเทศผู้นำทางเศรษฐกิจ
เช่น อเมริกา แคนาดา อังกฤษ ออสเตรีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น เป็นต้น
ประเทศที่ใช้นโยบายการคลังใกล้เคียงกับไทย เช่นเยอรมนี สิบสาม
ดังนั้นจากรายการทั้งจากการรายงานทั้งสองฉบับขององค์กรระหว่างประเทศทั้งสองแห่ง
ซึ่งเป็นองค์กรระดับชั้นนำของโลกมีความเป็นกลางเชื่อถือได้
ต่างก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยได้ให้ความสำคัญทุ่มเททรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด
เพื่อใช้แก้ปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนอย่างเต็มที่
รัฐบาลได้เร่งเยียวยาประชาชนอย่างเต็มที่
เห็นว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทย พึ่งพาภาคบริการและภาคท่องเที่ยว
โดยเฉพาะต่างประเทศนั้นทำให้ผลกระทบทางเศรษฐกิจไทยมากกว่าประเทศอื่น
เทียบแล้วมาตรการการให้ความช่วยเหลือและแก้ปัญหาของไทย
สูงกว่าหลายประเทศในกลุ่มเดียวกันหรือแม้แต่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลก
แม้ว่ารัฐบาลจะต้องกู้เงินมาเพื่อใช้ดำเนินมาตรการ
ก็ยังคงต้องรักษาวินัยการเงินการคลัง
มีเพดานหนี้สาธารณะที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกอยู่มาก
เพราะฉะนั้นจะมากล่าวหากันว่าผมและรัฐบาลแก้ปัญหาไม่มีสิทธิภาพได้อย่างไร
นี่ก็ต้องฟังมุมมองของต่างประเทศเขาด้วยนะครับ
เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก ไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจนะ
ไม่ใช่ประเทศที่มีรายได้สูงนะครับเหมือนประเทศอื่นอื่น

รัฐบาลไทยใช้เงินแก้ปัญหาโควิดสิบเก้านั้น
รัฐบาลไม่ได้ใช้เงินไปโดยเปล่าประโยชน์
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการเยียวยาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน

โดยตั้งแต่เริ่มเกิดวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า
รัฐบาลใช้มาตรการเยียวยาประชาชนโดยตรงไปหลายโครงการ
นำระบบเทคโนโลยีมาใช้ให้ประชนได้เข้าถึงอย่างโปร่งใส
ไม่ว่าจะระบบถุงเงินคนละครึ่งโครงการเราชนะโครงการเรารักกัน
สามสาม โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
โครงการเราไม่ทิ้งกันโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
โครงการช็อปดีมีคืนโดยใช้ข้อวิเคราะห์ข้อมูล
ในการเบิกจ่ายได้อย่างรวดเร็วตรงเป้าหมาย
ทำให้เม็ดเงินเข้าไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะครับ
ทั้งนี้ประเมินว่าปริมาณเงินทั้งหมดที่เข้าสู่กระเป๋า
ชนโดยตรงไปแล้วประมาณ แปดจุดห้า แสนล้านบาท
ไปสู่มือประชาชนโดยตรงกว่า สี่สิบสองจุดสาม ล้านคน
แล้วเรายังคงต้องทำต่อเนื่องนะครับซึ่ง แปดจุดห้า แสนล้านบาท
ถือว่า คือหนึ่งในสี่นะครับของงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ไม่มีนายกคนไหนช่วยประชนได้แบบนี้ ไม่มีผู้นำคนไหนยอมถูกต่อว่า
กู้กันเก่ง แล้วมาใส่มือประชาชนแบบนี้ สี่สิบสองจุดห้า ล้านคน
รัฐบาลคำนึงถึงประชาชนเป็นหลักเข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้อง
ประชาชนรัฐบาลก็จำต้องทำแล้วผมก็ถูกตำหนิถูกอะไรอยู่แบบนี้
นะท่านต้องไปดูนะครับ มีข้อมูลให้ชัดเจนถ้าถาม
แล้วถามทุกคนก็ไม่มีความเพียงพออยู่แล้วครับยังไงก็ต้องหาให้เขาก็เติมให้เขาไปเรื่อยๆ นะ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะ ค่าครองชีพไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ต
ก็บอกว่ามีปัญหาตรงนี้ผมก็แก้ให้หมด แล้วจ่ายเงินไปจำนวนมหาศาลนะครับ
เรื่องค่าน้ำค่าไฟเนี่ยนะอินเทอร์เน็ต ลดการจ่ายเงินสมทบประกันสังคม
ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาให้ผู้ปกครองนักเรียนและครู
ระดับชั้นการศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน
ปัจจุบันรัฐบาลได้ออกมาตรการผ่อนปลนการชำระหนี้การลดภาระหนี้ทั้งในส่วนของหนี้บัตรเครดิต
และสินเชื่อส่วนบุคคล สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านบัญชี หนี้จำนำเช่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบัญชี
สินเชื่อที่อยู่อาศัย โดยลดอัตราดอกเบี้ย ปรับระดับลำดับการตัดชำระหนี้ให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้บริโภคมากขึ้น
การยืดหนี้ลดค่างวดปรับโครงสร้างหนี้ ลดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้และปรับวิธีคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระ
สองเรื่องหลังนี้รัฐบาลได้ออกกฎหมายให้มีผลเป็นการถาวร ซึ่งไม่เคยมีการทำมาก่อน ในรัฐบาลใดใน เก้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ล่าสุดได้มีการออกมาตรการพักชำระหนี้สองเดือน เพื่อช่วยลูกหนี้ที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการของรัฐสองเดือน
โดยมีนโยบายเพิ่มเติมว่า เมื่อหมดเวลาระยะเวลาพักชำระหนี้แล้วสถาบันการเงินจะไม่เรียกเก็บเงินต้นและดอกเบี้ยที่ค้างอยู่กับลูกหนี้โดยทันที
มันมีหลักการสำคัญทุกอันนะฮะเราจะทำอะไรต่างก็ตามมันต้องมีข้อมูล
ลูกหนี้ภาคธุรกิจได้รับความช่วยเหลือไปแล้ว แปดจุดเก้า แสนราย ยอดหนี้ได้รับความช่วยเหลือมากกว่า หนึ่งจุดเก้าสี่ ล้านล้านบาท นอกจากนี้รัฐบาลยังเดินหน้าแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยในกลุ่มต่างๆได้แก่หนี้กยศ หกจุดสี่ ล้านราย
ปัจจุบันมียอดหนี้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ขณะนี้กำเนินการอยู่หลายเรื่องนะครับทั้งการยกเลิกผู้ค้ำประกันตั้งแต่ตั้งแต่ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบ
การลดดอกเบี้ย เงินกู้และเบี้ยปรับการพักชำระหนี้การชะลอการฟ้องบังคับคดีผู้กู้
รัฐบาลกำลังแก้ไขหนี้สินครูอีกเก้าแสนราย ยอดหนี้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท
นี้ได้ทำไปแล้วหลายเรื่องเช่น การลดดอกเบี้ยเงินกู้การปรับโครงสร้างหนี้ครู
ลดดอกเบี้ยเงินกู้และค่าธรรมเนียมต่างที่ไม่จำเป็น
ปรับวิธีการหักเงินเดือนเพื่อจ่ายหนี้ครูให้เงินเดือนครู
เมื่อถูกหักหนี้แล้วยังมีการยังมีเหลือใช้ในเรื่องต่าง
เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต นะครับแล้วก็มีปัญหากับการบริหารราชการ
โดยการใช้จ่ายงบประมาณที่ ไม่เพียงพอไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วก็โอกาสที่จะเกิดไวรัสแบบนี้มา
ก็มีโอกาสอีกในอนาคตนะครับห้าปีสิบปีมันก็เกิดขึ้น
อีกห้าปีสิบปีข้างหน้ามันคือเราจะรับได้ไหม
ไม่เคยมีใครทำนะครับโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลอะไรไม่มีนะครับต่างประเทศ
ที่พักคอยต่างแน่นอนมันต้องมีปัญหาคนมันเยอะไง
โทรศัพท์ต่างวันนี้ก็ปลดล็อกไว้ได้เยอะแล้วเพราะคนมันจำนวนมาก
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องต้องเข้าใจสนใจร่วมมือนะครับ ผมโทษใครไม่ได้
ผมก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดีทุกเรื่องนะผมเป็นนายกมตรีผมเข้าใจไม่ต้องย้ำบ่อย
นะครับ หน้าที่ของผมมันมัน มันเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องทำร่วมกับรัฐบาลร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาล
ที่ต้องทำให้สำเร็จนะไม่ใช่เรื่องง่ายนโยบายก็ต้องมีความคล่องตัว
เพื่อรับมือสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลง
โน่นปรับนี่ในชุกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน ตามสถานการณ์ความแรงของโลก
ท่านเคยพูดไปว่าเราจะร่วมมือกันอย่างไร ท่านรัฐมนตรีทุกโครงการทุกแผนงานของรัฐบาล
มันจะสำเร็จไหมล่ะครับไม่สำเร็จหรอกครับแล้วท่านจะทำยังไง
การใช้งบประมาณจากเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนั้นต้องคุ้มค่าเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
เมื่อวานท่านก็พูดไปถึงเรื่องเจ้าสัวในทุนผมพี่นอกพี่นาวผมไม่เคย
ไม่เคยครับผมไม่เคยต้องทำอย่างนั้นกับใคร
ผมมีศักดิ์ศรีของผม ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ผมไม่เคยเจรจานอกรอบนอกกรอบจะให้อะไรใครผมไม่เคยจริง

ถ้าท่านโยงไปโยงมาคนนี้มีแทร่โน่นแทร่นี่ตั้งแต่ญาติตั้งแต่ปู่ตั้งแต่ย่า
เผลอถ้าก็โยงไปเป็นเชื้อสายเขาด้วยเหมือนกันนั่นแหละถ้าสอบไปนานๆเยอะๆแล้วก็
พูดอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับ
ก็ขอสรุปอีกครั้งนะครับตัวเลขทั้งหมดไม่ว่าด้านสาธารณสุข
การใช้นโยบายการเงินการคลังที่เข้มข้นในการดูแลเศรษฐกิจ
ก็ทำให้ปัญหาใหญ่นั้นส่งผลรุนแรงน้อยกว่าที่ควรจะเป็น

เราดีกว่าค่าเฉลี่ยของโลกดีกว่าในประเทศหรือไม่

เพราะมีการตรวจสอบในองค์กรระหว่างประเทศทั้งหมดนะครับ

ทั้งองค์กรชั้นนำธนาคารโลกไอเอฟ

การใช้เงินเยียวยาถึงมือประชนโดยตรง
ก็ยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับปากท้อง

และแน่นอนนะครับวิกฤตครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มาก

ผมจะไม่ฟังอะไรที่มันไม่มันไม่เกิดประโยชน์

ว่ากันไปดูถูกเหยียดหยามไป

เพราะประชาชนเฝ้าฟังอยู่ทางบ้าน เพราะฉะนั้นท่านต้องมีวิธีการใหม่ของท่าน
มากกว่าการด้อยค่ามากกว่าการที่พูดจากระทบกระเทียบ
ทำนองเนี่ยนะผมว่าไม่เกิดประโยชน์
ในเมื่อเราต้องการจะพัฒนาปฏิรูปการเมืองของเรา
สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะครับ วันนี้เขาเชื่อมั่นในระบบการเมืองอย่างไร
วันนี้ท่านพูดว่าผมเข้ามาเข้ามา รัฐประหาร ตั้งห้าเจ็ดน่ะ
วันนี้มันปีอะไรแล้วครับหกสี่แล้วมั้งแล้วท่านกับผมมานั่งกันอยู่ตรงเนี้ย
มาด้วยอะไร รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันหรือเปล่า
หรือบางคนละฉบับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็จะมาอ้างต่อว่า
เพราะเอื้อประโยชน์ให้กับผมผมผมไม่ต้องการนะ
ก็เป็นเรื่องของการทำงานของท่านมาไม่ใช่หรือไม่ใช่ผมนี่นะ
เพราะฉะนั้นก็ไปสู้กันก็แล้วกันวันหน้าให้ประชนเป็นคนตัดสิน
นะครับ อย่าเป็นคนเบื่อง่ายนะ มันเบื่อเพราะอะไรอะ
เพราะมีปัญหาอะไรหรือไม่เพราะไม่ได้ประโยชน์อะไรกันหรือเปล่า
หรือได้น้อยเกินไป ไปคิดคิดคิดคิดทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว
ผมไม่ไปก้าวลวงใครทั้งสิ้นผมจะไม่พูดอะไรที่มันไม่ใช่กฎหมาย
อะไรที่ไม่มีหลักฐานผมจะไม่พูด เพราะมันยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้
ท่านบอกว่าเรื่องการปราบปรามยาเสพติดหนีเยอะแยะไปหมด
ท่านมาบอกผมสิครับ บอกผมมาเลยเขียนจดหมายมาให้ผมเลย
ผมไม่ขออนุญาต ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติที่ท่านว่าทั้งหมดเนี่ย
เรื่องโน้นเรื่องนี้ส่งมาที่ผมเนี่ยเขียนจ่าแล้วซองมาผมเลย

ไม่ว่าจะใครทั้งนั้นอย่าไปเกี่ยวข้องกับเขาก็แล้วกัน
เจ้าที่ตรงไหนที่มีความผิด
ถ้าไม่แจ้งมาแล้วมันจะรู้ไหมล่ะครับ
คนดีเขาก็ทำงานนะคนชั่วมันก็มีอยู่ทุกทุกที่อะ
ไม่ใช่องค์กรมันเสียหาย ตำรวจทั้งหมดมันล้มเหลว
แล้ววันนี้คดีความคดีอื่นที่เกิดขึ้นเรื่องการคดีอาญาคดีแพ่ง
คดีอะไรล่ะความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน

ไม่งั้นมันป้นจี้กันทุกวันไม่มีหรือไม่
ภาคใต้วันนี้ดูที่มันสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างน้อยมันก็มีความคืบหน้า สถิติการก่อเหตุ
ยาง แล้วยางถ้าท่านพูดมาอย่างนี้ยางที่ว่าท่านว่าเนี่ย
เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือไม่ทำแบบเดิมก็ได้แบบเดิมทุกอย่างอะ
รัฐบาลคิดอย่างนี้นะครับถ้าทำแบบเดิมมันก็ได้แบบเก่า
ถ้าโกหกมันก็ได้แบบเดิมมันก็ได้เป็นวัน
ผมไม่เคยโกหกใคร นะผมผมยืนยันด้วยตัวเลข
ยืนด้วยข้อได้จริงเพราะผมไม่ได้ทำงานโดยผมคนเดียว
ผมทำงานโดยทั้งหมด องค์คาพยพทั้งหมดขับเคลื่อนไป
มันอาจจะมีช้าบ้างมันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างก็แจ้งมา
ผมก็เร่งรัดให้ทุกทีอะปัญหาความเดือดร้อนที่สอสอร้องเข้ามา
ให้มาชี้แจงสะพานโน้นสะพานนี้แหล่งน้ำตรงนี้
ผมก็สั่งให้ไปแก้ไข จัดหางบประมาณไปเติมให้
ถ้ามันเร่งด่วนผมก็ให้งบกลางไป โดยมติคอรมอก็ให้ไป
ผมก็ทำมาอย่างนี้ตลอดอะ นะ เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปมองดูเมื่อ
ก่อนเจ็ดปีที่แล้วมันเป็นยังไง มันมีอะไรปรากฏมาแล้ว
ผมจำเป็นต้องกล่าวอ้างผมไม่อยากจะพูดจริง
นะเดี๋ยวจะลืมกันนะลืมง่ายเหลือเกิน
นะครับ ก็ขอขอบคุณบรรดาสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ผ่านท่านประธานประธานสภาไปด้วย
นะครับ ขอบคุณท่านประธานที่เคารพนะครับ สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านอะไรก็แล้วแต่พักร่วมทั้งหมด
เรามีปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือปัญหาของประเทศชาติของเรา
ไม่ใช่ปัญหาทางการเมืองอย่างเดียว ปัญหาภูมิภาค
ปัญหาทะเลจีนใต้ ปัญหาประเทศรอบบ้านเรา
เราจะต้องเผชิญปัญหาหนักนี้อีกหลายปี จนกว่ามันจะจบสิ้นนะนั่นน่ะ
คิดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่มางงมางาหลาก็อยู่ตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย เอาความดีความชอบก็อยู่ตรงเนี้ย
แน่นอนผมทำอย่างนี้ไม่มีใครรักผมอะเพราะมันช้า
สู้ทำง่ายเอาไปเอาไปเอาไปแจกให้หมด
ง่ายกว่า แล้วเป็นไงครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาล่ะครับ
ลืมไปแล้วหรือไงใครเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นอย่าพูดเอาดีข้างเดียว
ตราหกสิบเก้าค่ะ อ่าเมื่อกี้ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ท่านไม่เคยโกหกใครนะคะในฐานะที่ดิฉันเคยถูกโกหกมาแล้ว
นับครั้งไม่ถ้วนนะคะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่รัฐประหาร
โกหกไม่ต่ำกว่าห้าครั้งแล้วว่าท่านจะไม่ทำการรัฐประหาร
ยึดอำนาจนะคะแล้วหลังจากนั้นก็โกหกมาเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ประชาชนและสื่อมวลชนรู้ดีแล้วล่าสุดนี้ที่ท่านบอกว่า
ถ้ามีปัญหาอะไรให้เขียนจดหมายไปหาท่านนะคะแล้วท่านจะตอบ
ดิฉันขอให้ท่านมาตอบกระทู้สดในสภาซะก่อนค่ะ
เพราะทุกครั้งที่ตั้งกระทู้สดท่านไม่เคยมาตอบกระทู้สดในสภาด้วยตัวเองเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ครับไม่มีอะไรผิดข้อบังคับนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมขจิตชัยนิคม อาศัยข้อบังคับที่ ข้อเจ็ดสิบเอ็ด
ท่านนายกรัฐมนตรีตอบ ผมเสียหายอยู่ข้อหนึ่ง เสียหายมากๆ
ท่านอภิท่านตอบว่าการใช้งบประมาณเงินกู้เนี่ย
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านบอกว่า มันยังใช้ไม่ได้
มันใช้ยาก ก็ต้องมีระเบียบท่านไม่เข้าใจระเบียบหรือยังไง
ท่านก็เคยเป็นรัฐบาล ตอบอย่างนี้ไม่ได้
แล้วท่านบอกเรื่องวัคซีนเนี่ย ปีหกสามเนี่ยมันยังไม่มีวิจัย
ท่านบอกอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าเจตนาจะหลอกหรือว่าตอบเอาตัวรอดหรือเปล่า
ผมเข้าใจ เรื่องระเบียบราชการเป็นอย่างดี
เงินกู้จากเดือนมิถุนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ต้องใช้ได้แล้ว ตลอดปีห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
ต้องซื้อได้แล้ววัคซีนอะถ้าเข้าใจอะ
แล้วผมก็แววนั่งอยู่สภานี้
ได้ยินว่ากระทรวงสาธารณสุขมันทึกซื้อ วัคซีนนะหมื่นสี่พันล้านกว่าบาท
แล้วนายกไม่อนุมัติอะจริงหรือเปล่า
ผมแววแววเท่านั้นนะผมไม่มั่นใจ
แต่ว่าผมยืนยันว่าผมเข้าใจระเบียบอย่างดี
การออกพระราชบัญญัติเงินกู้ตั้งแต่เดือนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
มาขออนุสภามิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ตั้งแต่มิถุนามาต้องใช้ได้แล้ว

วัคซีนยังไม่วิจัย มันไม่วิจัยอันเดียวที่ท่านจะซื้อคือซีโนแวค

ครับก็ถือว่าได้ชี้แจงในส่วนของท่านประจิตนะครับ